คุณผู้ชมไปดูอุทาหรณ์ครับสำหรับคนที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องกลต่าง
ผู้ชายคนนี้ทำงานในโรงงานรีไซเคิลครับเขาก็กำลังเอาเครื่องเจียร์ไปเจียอุปกรณ์ต่าง
อยู่มันระเบิดอะแล้วลูกไฟมันเข้าที่ตาตอนนี้ตามองไม่เห็นแล้วนะครับ
เพราะว่ามันร้อนมากนะฮะมันระเบิดใส่หน้าคุณผู้ชมครับ
กำลังเจียอยู่เลยฮะโอ้โหบาดเจ็บสาหัสตอนนี้นี่คืออุทาหรณ์เลย
แต่ว่าเอาใครจะคิดว่าทำงานอยู่เนอะแล้วเครื่องมือมันชำรุดเราก็ไม่ทราบ
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในโกดังของโรงงานรีไซเคิลครับในปากซอย
ในซอยบางปลายี่สิบนะฮะแถวเทพารักษ์บางพลีสมุทรประการ
คนเจ็บเป็นผู้ชายสองรายครับคือนายนัฐกิจอายุสี่สิบแปดปี
อันนี้โดนไฟลวกหน้าแขนแล้วก็ตาตามองไม่เห็นแล้วนะครับนะฮะ
สองข้างเลยอีกคนนึงคือนายพิบูลอายุสี่สิบแปดปีเท่ากัน
อันนี้โดนแรงระเบิดอัดนะฮะที่บริเวณตัวหน้าอกบาดเจ็บ
ดวงตาสองข้างเหมือนกันนะแล้วก็ถูกเศษอลูมิเนียม
เด็นใส่จนเป็นแผลเต็มไปหมดเลยแต่คนนี้เข้าตาเขามองเห็น
โดยเฉพาะตาซ้ายเนี่ยเศษเหล็กมันกระเด็นเข้าไป
ถ้าขึ้นอีกนิดนึงคุณขวัญ เข้าลูกตา นะครับ หวาดเสียว ใช่
นะฮะทีนี้จากการสอบถามนายพิบูลเนี่ยพอให้การได้
บอกว่านะฮะขณะเกิดเหตุทางด้านของนายนัฐกิจ
คนที่โดนระเบิดใส่ตาเนี่ยนะฮะนะฮะเขาบอกว่ากำลังนั่งตัด
เอาไอ้ตัวเครื่องเจียเนี่ยตัดกระบอกอลูมิเนียมก่อนมาเป็นชิ้นส่วนรถยนต์นะฮะ
ก็เดี๋ยวจะเอาไส้ในออกมาแล้วก็แยกชิ้นส่วนอลูมิเนียมไปขาย
อยู่เนี่ยไอ้เครื่องตัดเนี่ยมันระเบิดตุ้มดังสนั่นแล้วไฟลุกเลย
ใส่หน้าตนเองหันไปมองดูโอ้โหเพื่อนหงายเงิบไปแล้ว
ลงกับพื้นไปแล้วนะครับฟังเสียงคุณพิบูลเล่าหน่อยนะครับ คือใบมันใบมันหัก มันระเบิดทั้งตัวเลยพี่ตุ้มอะ มีเสียงอะดังตุ้มอะแล้วมันก็กระเด็นผมนู่นตรงนี้ก็เลยโดน เพราะคนนี้เขานั่งตัด ทั้งตัวเลยเหรอ มีไฟไหมพี่ เราก็กระเด็นไปเลยแล้วมันมีไฟไหมไฟ อ๋อคนนี้ไปนั่งตัดแล้วตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่ นั่งอยู่ห่างตัดอีกเครื่องนึง ผมก็นั่งตรงนี้ ผมก็นั่ง
เนี่ยพอเขาตัดให้เราก็เอาไส้ออก อ๋อ โอ้เอามองดูมันก็เป็นอุปกรณ์
ก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมายแต่สุดท้ายตอนนี้คุณณัฐกิจ
คุณหมอยังบอกไม่ได้ว่าจะกลับมามองเห็นเหมือนเดิมหรือไม่
หรือจะมองไม่เห็นทั้งสองข้างถาวรอันนี้ต้องคงดูอาการก่อน
เอาอุปกรณ์มาตรวจสอบว่าที่มันระเบิดเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของอุปกรณ์มันเก่าเกินไปไหม
หรือว่ามันตัดเหล็กที่มันหนาเกินไปหรือเปล่ามันร้อนแล้วมันก็ระเบิดขึ้นนะฮะ
ใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรเครื่องเจียแบบนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ค่ะ